นักท่องเที่ยวเนี่ยทั้งชายทั้งหญิงนะครับมารวมกันอยู่ที่นี่โดยเฉพาะชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับ
ชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาบริเวณถนนข้าวสาร ส่วนใหญ่ก็จองที่พักบริเวณถนนข้าวสารกันหลักๆเลยนะครับ
เพราะว่าสามารถที่จะเดินลงมาเที่ยวที่บริเวณถนนข้าวสารง่าย
ส่วนภาคเอกชนเนี่ยบริเวณตรงนี้ก็จะมีการเล่นต่อจนถึงบริเวณเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งด้วยนะครับ
ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีการซ้อมสงการกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
วันนี้ก็บรรยากาศคึกคักมากเลยครับ
โดยเฉพาะบริเวณสองข้างทางที่มีผู้ประกอบการได้เปลี่ยนโฉมให้บริเวณเช่าพื้นที่ด้วยนะครับ
แล้วก็ให้มีร้านจำหน่ายนะครับเป็นเครื่องนะครับแล้วก็อุปกรณ์ฉีดน้ำด้วยนะครับ
ซึ่งจากกรุงเทพมหานครนะครับได้กำหนดว่าข้อห้ามในการเข้าเล่นน้ำนะครับก็คือสามปอคุณผู้ชมครับ
สามปอนี้มีคืออะไรบ้างครับก็คือห้ามโป๊ห้ามเปลือยนะครับ
รวมไปถึงห้ามใช้ ห้ามปะแป้งนะครับแล้วก็ห้ามฉีดน้ำแรงดันสูงด้วยนะครับ
ซึ่งก็นักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับบริเวณจุดนี้เอง
รวมถึงบริเวณข้างในนะครับก็ไม่ได้มีการ จำหน่ายนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บริเวณถนนข้าวสารเองนะครับ
แต่ว่าส่วนของผู้ประกอบการก็มีการจำหน่ายเหมือนกับสถานบันเทิงที่มีการให้เล่นนะครับในแต่ละครั้งเหมือนของถนนข้าวสารนะครับ
บริเวณทั้งสองเข้าสองทางเข้านะครับบริเวณถนนข้าวสารมีเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครกว่าสามร้อยคนเลยนะครับ
อยู่ดูแลอำนวยความสะดวกให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนที่มาท่องเที่ยวที่บริเวณจุดนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะถามนักท่องเที่ยวนะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างพี่ครับบรรยากาศสงกรานต์ปีนี้เป็นอย่างไรบ้างครับบรรยากาศ สนุกครับ

เหมือนอัดอั้นกันมานาน อยากให้เชิญชวนคนมาเที่ยวข้าวสารหน่อยฮะ

เชิญชวนคนมาเที่ยวข้าวสารนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยอัดอั้นกันมานานหลังจากสถานการณ์โควิดนะ

เชิญชวนคนมาเที่ยวงาน อ๋อ คน
คนไม่ค่อยเยอะมากค่ะมาเที่ยวกันได้เลยวันนี้
ขนาดพี่เขาบอกว่าคนไม่ค่อยเยอะมากนะคุณผู้ชมครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถนนข้าวสารเนี่ยยังสามารถมาเล่นกันได้
จนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
รับรองว่ามาที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมครับ
เนี่ยเห็นไหมมีความม่วนความจอยนะแต่ละคนเนี่ยเขาสนุกสนานกัน

เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยบอกว่ามาดับร้อนมาคลายร้อนนะคุณผู้ชมครับ
อุณหภูมิเนี่ยกลางวันเนี่ยถือว่าร้อนมากนะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอาน้ำมาดับความร้อนยังไม่พอเลยนะครับที่ถนนข้าวสาร

พี่มิ้วแล้วก็พี่คิงเนี่ยอ่านข่าวจบแล้วมาเที่ยวข้าวสารกันได้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณแซคนัทวินนะคะ เดี๋ยวพี่มิ้วส่งตัวแทนไป เดี๋ยวน้องคิงจะตามไป

แล้วชอบนักท่องเที่ยวมากเลยเชิญชวนมาเที่ยวข้าวสารหน่อยครับ เชิญชวนมาเที่ยวข้าวสารครับ

ผมจะไปทำสกู๊ปบรรยากาศสงกรานต์ควันหลง

ดูซิว่าความคึกคักลากยาวไปถึงกี่โมง
แต่เบื้องต้นประมาณ๔ทุ่มเต็มที่ไม่เกินเที่ยงคืนใช่ไหมครับ